มิจฉาชีพน้อย เอารูปใครไปหลอกรู้ไหม
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี โอ้โห
นะครับนี่แหละฮะรูปก็เป๊ะนะครับ
ส่งไลน์ไปให้สแกน คิว อาร์ โค้ด แล้วมันจะล้วงข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือท่าน

ตอนนี้เพื่อนผู้ว่าราชการในหลายจังหวัดโดนไปแล้ว

เดี๋ยวเปลี่ยนรูปเหรอเมื่อเช้าผมอ่านไม่ใช่รูปนี้นะแสดงว่ามันเปลี่ยนรูปนะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ท่านเดียวไงไม่ใช่จังหวัดเดียว
เมื่อเช้าเป็นรูปเป็นรูปอีกแบบใส่ชุดราชการแต่อันนั้นชนบุรี
อันนี้อีกท่านหนึ่งอะเนี่ยเนี่ยฮะ หน้าตาลายปลอมนะครับนะครับในชุดข้าราชการนะครับ
ท่าน พักครทรเทียนชัยนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี
ท่านเปิดเผยกับเราบอกว่าได้รับแจ้งจากเพื่อนและหน่วยงานต่าง
บอกมันเป็นเอกสารเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า สแกนสิสแกนแล้วจะได้อ่านนั่น
ขอเตือนเลยอย่าหลงเชื่อเพราะว่าเกรงว่าอาจจะถูกดูดข้อมูล
ล้วงข้อมูลจากโทรศัพท์ของท่านไปทำเรื่องที่เสียหายหายได้
ท่านผู้ว่านะครับจะเข้าแจ้งความดำเนินคดีในเรื่องนี้
เช่นเดียวกับผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ฮะก็ถูกมิจฉาชีพไปปลอมไลน์เหมือนกัน
พฤติการของกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยจะเข้าไปค้นหาเบอร์โทรศัพท์ของหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัด
ซึ่งจะมีข้อมูลอยู่ตามเว็บไซต์แล้วก็ตามหน่วยงานต่าง
มิจฉาชีพมันได้เบอร์ปั๊บมันแอดไงมันแอดไลน์
หัวหน้าส่วนราชการแล้วส่งข้อความไปหาจะหลอกเอาข้อมูลทางการเงิน
นายพุทธิพงศ์สิริมาตรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ท่านนี้นะ
บอกว่าประสานกับตำรวจแล้วให้ตรวจสอบแล้วก็รายงานให้กระทรวงมหาดไทยทราบแล้วนะครับ
เพื่อเร่งประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนแล้วก็ข้าราชการทุกคนให้ระมัดระวังฮะ
โดนหลายจังหวัดผู้ว่านะ ที่ทราบเนี่ยก็มีชลบุรีก็โดน หลายจังหวัด
ก็แจ้งไปในไลน์ แล้วก็ลองสอบถามตำรวจแล้วว่าน่าจะทำต่างประเทศ
น่าจะเป็นขบวนการใช่ไหม น่าจะมาจากต่างประเทศ นะฮะแล้วมีลักษณะใช้ โรบอท
พฤติกรรมพวกนี้มันใช้ไปหลอกยังไงบ้างผู้ว่า
แต่น่าจะเอาธุรกรรมของเขา ข้อมูลแล้วเอาไปทำอะไร เข้าไปเอาข้อมูล

ค่ะเนี่ยค่ะท่านผู้ว่าก็เป็นผู้เสียหายไปด้วยเลยนะคะ
เพราะว่าถูกนำรูปไปแอบอ้างนะคะมิจฉาชีพเอารูปไปแอบอ้าง
ไม่ใช่จังหวัดเดียวด้วยค่ะโดนหลายจังหวัดแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของมิจฉาชีพนะคะ
ที่ไปใช้หลอกลวงเพื่อที่จะล้วงข้อมูลคุณผู้ชมก็ระมัดระวังนะครับ
ไม่มีผู้ว่าที่จะแอดไลน์ไปคุยกับคุณนะคะ แต่ว่ามันเอารูปของท่านไปค่ะครับ